ไปดูเหตุระทึกที่ชุมพรครับคุณผู้ชมนึกภาพนะถนนข้ามทางรถไฟ
ระหว่างนั้นก็มีกระบะบรรทุกขนน้ำขนน้ำดื่มมา เออขับผ่าน เออ เออ
ตัวแชสซีอะตัวแชสซีติดกับราง
อย่าบอกนะ พยายามเดินหน้าเดินหน้าก็ไม่ไปถอยหลังอะถอยหลังก็ไม่ไปจังหวะนั้นฉึกฉักฉึกฉักฉึก ฉักมาแล้ว รถไฟมาแล้ว รถไฟมา
โอ้ โหคุณผู้ชมนะ เฉลยมาแล้วว่าโดนชนเข้าไปครับ โอ้โ หเละ
เนี่ยกระบะบรรทุกน้ำคันนี้ครับ บ่ายโมงครึ่งเมื่อวาน
ตำรวจสพเมืองชุมพรก็ไปตรวจสอบเหตุนี้เลยครับ
มันเป็น ถนนข้ามทางรถไฟบ้านหนองหมุกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ด้านหลังเนี่ยติดตั้งเป็นตู้อลูมิเนียมบรรทุกน้ำดื่มมาเต็มคันรถเลย
ด้านหน้าซ้ายนะแล้วก็ประตูด้านซ้ายโดนชนเสียหายหนัก
แล้วตู้อลูมิเนียมก็หลุดออกมาด้วยโอ้ยังดีว่าแอร์แบ็คทำงานนะคุณผู้ชม
ขวดน้ำดื่มก็หล่นเกลื่อนพื้นเลยครับเนี่ยแพ็คน้ำแพ็คน้ำหลายแพ็ค
คนขับและผู้โดยสารเป็นยังไงล่ะอยู่กันสามคนเนี่ยเป็น
ผู้ชายหมดเลยนะบาดเจ็บหมดเลยครับ หนึ่งในนั้นอาการสาหัสด้วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรไปก่อนหน้านั้นแล้ว ถามคนเห็นเหตุการณ์ พี่เสื้อแดง อืม
ผมเนี่ยขับรถตามหลังกระบะคันที่บรรทุกน้ำมา
เห็นกระบะจอดอยู่บนรางรถไฟ

ซีรถมันไปติดอยู่คารางรถไฟเลย

รถไม่ขยับเลยเป็นจังหวะเดียวกับชึกชักชึกชัก
รถไฟขนสินค้ามาพอดีเลยครับ ครับ
โบ้งเข้าไปฮะชนเต็มเลยครับ
ร่างทั้งสามคนในกระบะก็กระเด็นไปอยู่ที่คูน้ำเลยฮะ

คนคนเจ็บอยู่ตรงไหน คนเจ็บอยู่ในครัว อ๋อ เหรอ อ๋อหัว

ตอนนั้นพี่เห็นสภาพยังไงบ้าง
อืม นอน เยอะอ๋อนอนกองเลยใช่ไหมพี่ไม่เห็นสภาพนั้นเลยใช่ไหมครับ
อืมสามคน มันขึ้นมาติด รถสินค้ามาไม่เร็ว
อ๋อ ถ้ามาเร็วเรียบร้อย
แต่บอกให้โล่งใจกันหน่อยคุณผู้ชมสามคนที่บาดเจ็บเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
รวมไปถึงหนึ่งคนที่สาหัสด้วยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
พอไปดูบริเวณทางข้ามรถไฟตรงจุดเกิดเหตุที่รถกระบะไปติดอะนะ
คือมันมีสภาพเป็นทางลาดชันครับไม่มีไม้กั้น
ไม่มีไม้กั้นนี่ไงเห็นไหมมันเป็นทางลาดอย่างนี้
มีแค่ไฟกระพริบแล้วก็ป้ายสัญญาณเตือนว่าเป็นจุดข้ามทางรถไฟเท่านั้นเอง

ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงเนี่ยบอกที่ผ่านมาเกิดประจำเลยอุบัติเหตุเนี่ย
มีทั้งบางทีก็มีแค่คนเจ็บก็มีหรือบางทีหนักหน่อยถึงขั้นเสียชีวิตก็มีเหมือนกันครับ